กนะคะต้องบอกว่าเป็นเรื่องน่าตกอกตกใจของคนในวงการบันเทิงค่ะ
เมื่อวานนี้ค่ะสองดาราดังค่ะ

แล้วก็คุณแพรวานิชาพัฒน์ค่ะ
นี่เลยนะคะโพสต์ภาพไปแจ้งความ

ค่ะนะคะเธอเข้าไปขอบคุณตำรวจไซเบอร์นะคะ
ที่ช่วยตามจับคนร้ายที่นำคลิปมาแอบ

แล้วไปขายในกลุ่มลับคุณผู้ชมนะคะ

คุณฝนแล้วก็แพรวาเนี่ยค่ะโพสต์ภาพที่ทั้งคู่
เดินทางไปขอบคุณตำรวจไซเบอร์

เป็นแอดมินเพจนึงนี่แหละค่ะ
นำคลิปภาพถ่ายที่เธอแอบถ่าย
ในห้องแบบแต่งตรงแต่งตัวเนี่ยคุณผู้ชม
เผยแพร่นะคะเพื่อแลกกับเงินค่า

ค่ะคุณฝนบอกนะคะว่าคลิปของเธอ

คือเธอบอกว่าเธอตกใจมากทั้งที่สถานที่เนี่ย
เป็นสถานที่ค่อนข้างส่วนตัวนี่แหละค่ะ
แล้วคนที่เข้าออกได้ต้องมีการแลกบัตร
แสดงว่าคนมันอยู่ในองค์กร

ทันทีที่ทราบข่าวนะคะว่าถูกแอบถ่ายเมื่อ

กระทั่งท้ายที่สุดก็จับคนร้ายได้

อะไรรู้ไหมคะเป็นการเตือนคนในวงการบันเทิงค่ะว่าให้ระวังให้ดีด้วยนะคะแล้วก็คนที่คนร้ายที่จับได้